มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนที่ชนบุรีนะครับแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตนะฮะ
มีปัญหากันมาแต่กระบะเนี่ยไปให้ของลับบิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์ก็พยายามขี่ไล่ตามเพื่อจะถามว่าเออไปไปให้ของลับเขาทำไม ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะครับเสียหลักไปชนท้ายรถกระบะอีกคันหนึ่งที่เขารอกลับรถอยู่บนถนน ถึงขั้นคนขี่เสียชีอืม ค่ะ วิตคาที่นะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างนี่ฮะที่จับเอาไว้ได้
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ขี่ไล่ตามรถกระบะคันหนึ่งมาจากถนนสุขุมวิทมาถึงสี่แยกคีรีรถกระบะ ได้ขับฝ่าไฟแดงไป
คันที่ถูกเขาขี่ไล่ตามอะนะส่วนบิ๊กไบท์ก็พยายามเร่งเครื่องตามก็ขับมาที่เลนกลาง
มาถึงจุดเกิดเหตุมีกระบะสีขาวขับอยู่เลนขวาสุดเขาเตรียมจะกลับรถ
ขณะนั้นรถกระบะที่ตีคู่มากับบิ๊กไบท์ขับผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่บิ๊กไบท์กลับพุ่งชนท้ายรถกระบะที่รอกลับรถอย่างจัง
จนร่างเนี่ยกระเด็นฉลับมาฟาดสะพานคนขี่บิ๊กไบท์นอนแน่นิ่งแล้วก็เสียชีวิตคาที่
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งนาฬิกาคืนที่ผ่านมาครับ ในท้องที่ของสภ.เสม็ดที่จังหวัดชลบุรี
วันนี้สพสเม็ดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ บนถนนสุขุมวิทฝั่งตรงข้ามวัดจรุนราชขาเข้ากรุงเทพ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุชาติเตชะสาอายุสามสิบสองปีเป็นชาวบางเสร่เป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์เขตแสนศุกร์
คนขับคือนางสาวเพ็ญภัยสิทธิ์ คีรีภูบุตรนะครับ
เป็นคนขับก็ยืนตกใจอยู่คือสอบถามตอนนั้นก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าผู้ตายเนี่ย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปจุดเกิดเหตุไปเจอชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ยังตกกระจายเกลื่อนอยู่เลยนะครับ
ยังมีคราบเลือดอยู่เลยคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไป
ทางครอบครัวผู้ตายวันนี้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ
มีรุ่นน้องของผู้ตายนะครับผู้ตายชื่อนายสุชาติเตชสา
รุ่นน้องชื่อนายนัทธีทองระอาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขากับนายสุชาติขี่จักรยานยนต์เป็นการขี่เล่นกัน
ขณะขี่รถกลับบ้าน เจอรถกระบะสีขาวมีบันไดติดไว้ที่หลังคา
กลับรถแล้วเกือบจะชนรถของนายสุชาตินายสุชาติหักรถหลบ แล้วก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรนะ
แต่รถกระบะคันนั้นน่ะกลับเร่งเครื่องขึ้นมาเทียบ แล้วเปิดกระจก แล้วก็ให้ของลับนายสุชาติ
ก่อนจะขับหนีไป นายสุชาติก็เลยขี่รถตามฮะ จนไปถึงบริเวณวังมุกแลน
นายสุชาติ ก็จะไปสอบถามว่าทำไมต้องมาให้ของลับเขา
แต่คนขับกระบะก็ไม่ยอมจอดก็ยังขับหนีอีก
นายสุชาติก็ขี่ตามอีกส่วนตัวนายนาธีรุ่นน้องนายสุชาติเนี่ย
เขาก็ขี่ตามไปเหมือนกัน แต่เขาขี่ไม่ทัน ค่ะ
เพราะว่าจักรยานยนต์ของเขาเนี่ยเครื่องมันแรงน้อยกว่า
เขาก็เลยขี่กลับบ้าน ทีแรกก็จะกะจะขี่ตามไปด้วยกันนะฮะ
มาทราบอีกทีก็คือนายสุชาติประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตแล้ว
เขายูเทิร์นกำลังจะยูเทิร์นกลับนะครับแล้วเหมือนแบบว่าเขาแบบ อ่าอันนี้แถไปโดนพี่เขานิดนึงพี่เขาก็เลยแบบว่า เขาก็เลยแบบ
ขับตามมาเรื่อย ขับตามมาถึงตรงตรงหน้าวังมุกแรงนะครับเขาก็เปิดกระจก
แล้วเขาก็แบบว่าเปิดกระจกออกมาว่า
ทำไมให้ให้ของลับให้อะไรอย่างนี้ครับ
อยากให้ขับรถใจเย็นครับคือ
ขณะที่แม่ของผู้ตายบอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายบอกว่าจะไปขี่รถเล่นนะครับ
หลังจากนั้นก็มีคนมาบอกว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุ
ทีแรกก็คิดว่า น่าจะอาการสาหัสเพราะว่ากู้ภัยบอกว่าต้องปั๊มหัวใจ
จึงสอบถามเพื่อนที่ไปด้วยกันแล้วก็ดูกล้องวงจรปิด
ก็พบว่าลูกชายถูกรถกระบะคู่กรณีให้ของลับ
ก็เลยขี่รถตามเพื่อจะไปถามเหตุผล
แต่คู่กรณีขับรถหนีแล้วก็ขับเบียด
จนรถลูกชายไปชนกับรถกระบะอีกคันหนึ่งก่อนจะเสียชีวิต อยากให้ท่านสารวัตรช่วยเลยค่ะ ช่วยให้ตา
คนผิดมารับผิดชอบคนที่ทำผิด ไม่น่าทำถึงขนาดนี้เลย คิดว่าจงใจค่ะดูจากภาพกล้องวงจรปิดแล้วว่า
เขาจงใจจะเบนรถมาให้ทางนี้เสียหลักแล้วก็ล้ม
แต่บังเอิญเขาไปหลีกมาแล้วก็ไปเจอรถอีกคันที่รอยูเทิร์นอยู่
ตอนนี้ก็ทำหากินค่ะเขาไม่ได้ไปออกทุกคืนนะ
เขาก็ทำมาหากินซ่อมรถมอเตอร์ไซค์อยู่กับบ้านนะคะ
อยากจะบอกว่าให้เขาออกมารับผิดชอบเถอะ ชีวิตคนทั้งคนนะ
ถ้าเกิดกับเขามั่งเขาก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงอันนี้เกิดกับครอบครัวของแม่
ให้เขาออกมารับผิดชอบแม่ก็จะอโหสิให้
ทีนี้คดีนี้มันก็ต้องไปดูใช่ไหมฮะว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ย
มันเป็นอุบัติเหตุที่ขี่ไปชนท้ายเขาแล้วเสียชีวิต ค่ะ
หรือมันจะสืบเนื่องมาจากถูกกระบะคันแรกเนี่ยเบียดก่อนอืม
แล้วก็ทำให้เสียหลักไปชนท้ายกระบะอีกคันหนึ่งค่ะผลแห่งคดีมันจะต่างกันอยู่นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ตำรวจสพสเม็ดบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำพยานนะครับ
ทั้งเจ้าของรถกระบะที่ถูกชน แล้วก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามคำให้การของพยานที่บอกว่านายสุชาติผู้ตายนั้นมีปัญหากับรถกระบะคู่กรณี
อีกฝ่ายให้ของลับเลยขี่รถไล่ตามแล้วก็ถูกเบียดจนเสียหลักไปชนกระบะอีกคันหนึ่ง
ต้องไปดูว่ามันมีร่องรอยของรถกระบะคู่กรณีอีกคันนึง ค่ะ
ที่อยู่ที่จักรยานยนต์ของนายสุชาติด้วยหรือเปล่า อืม
ตรงนี้ต้องไปใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ครับ นะคะ